เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งคลิปในโลกโซเชียลที่ คอมเมนต์กันยับเหมือนกัน
คือเป็นเหตุการณ์ของตำรวจนอกเครื่องแบบคุณผู้ชม
บุกจับแม่ค้าพ่อค้าขายกางเกงในตัวละสิบแปด

ไม่ได้จับที่ราคาแต่จับที่ว่าเขาไม่มีฉลากภาษาไทยค่ะ
ทีนี้ถามว่ามันมีข้อหานี้อยู่จริงไหมมี
ประเด็นก็คือ ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า

แล้วก็มีการจะใส่กุญแจมือพ่อค้าผู้ชายด้วย
ตกลงขายกางเกงในหรือขายยาบ้า

ไม่ใช่อันนี้ผมจับข้อหา ไม่ติด พี่

นะผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ลิขสิทธิ์ไม่ใช่ลิขสิทธิ์
มาไหมมันต้องมี ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ ได้ ได้ดิไม่ใช่ลิขสิทธิ์จับได้ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ มันจับได้ไงเหรอ มันต้องมีเจ้าของมาด้วยนะครับ

มันถ้าไม่รู้ไม่ต้องพูดไม่รู้ไม่ต้องพูด ถ้าบอยอ เนี่ยเหรอ?
มันต้องเชิญไปไง ยังไงพี่ก็เก็บของ

ก็อยากพูดก็อยากก็อยากพูดไง ผมก็เลยถามนี่ไง
ไม่ได้เหรอ น้องน้องไม่ต้องปล่อยให้ล็อกน้องไม่ต้องปล่อย

ตกลงคนไหนพ่อค้าแม่ค้าคนไหนตำรวจ

คนที่ใส่แว่นเสื้อน้ำเงินนี่แหละคุณผู้ชม

จู่โจมเข้ามาเลยที่ร้านขายกางเกงใน
สองผัวเมียกำลังนั่งขายอยู่ในตลาดนัด

ขายสินค้าไม่ติดฉลากภาษาไทยตามกฎหมายกำหนด

คือตอนแรกเนี่ยทางด้านของเอ่อ

อันนั้นคือจับเรื่องของลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา
แต่อันนี้ตำรวจเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์อันนี้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค

ด่าตำรวจยับเยินเลยค่ะแต่ว่าที่ด่าเนี่ย
ทุกคนไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎหมายนะว่าถูกไม่ถูก

ใช้กำลังกระชากแม่ค้าที่กำลังท้อง

เขาก็แค่ขายกางเกงในสิบแปดบาท
เขาไม่ได้ขายยาบ้าไม่ได้เป็นอาทยากรร้ายแรง
ต้องทำกันขนาดนี้เลยหรือ

ตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มนี้มีท่าทีอ่อนลง

เป็นเชิญไปพบผู้กำกับที่โรงพักแทนแล้วล่ะ
ช่วงแรกทุกคนอารมณ์มันขึ้นไปหมดแล้วอะค่ะ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นด้วยนะบอกว่า
กลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจเกือบสิบคนเนี่ย
จริงแล้วมีตำรวจสนคลองตันคนเดียวเท่านั้นแหละ
ที่เหลือเป็นแค่อาสาสมัครหรือตำรวจบ้าน
พฤติกรรมก็คือชอบไปจับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัด

อันนี้ฝากบอกไว้เลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าใครที่ขายของนะ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
ตามมาตรา ห้าสิบสอง เขาเขียนเอาไว้บอกว่า
ผู้ใดขายสินค้าที่ควบคุมฉลากตามมาตรา สามสิบ
โดยไม่มีฉลากหรือมีฉลาก
แต่ฉลากหรือการแสดงฉลากนั้นไม่ถูกต้อง
หรือขายสินค้าที่มีฉลากที่คณะกรรมการว่าด้วยฉลาก

ทั้งนี้โดยรู้หรือควรรู้อยู่แล้ว
ว่าการไม่มีฉลากหรือการแสดงฉลากดังกล่าวนั้น

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

หากการกระทำตามวักหนึ่งเป็นการกระทำของผู้ผลิตเพื่อขาย
หรือผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย
ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

หรือทั้งจำทั้งปรับ
คือต้องบอกว่าข้อกฎหมายนี้มีอยู่จริง
แต่ประเด็นคือกฎหมายก็เขียนเอาไว้นะคะว่า
โดยรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่า
คือคุณผู้ชมตำรวจเองก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะว่า
เขาทำโดยเจตนาหรือเปล่าเขารู้จริงหรือเปล่า

ใครจะรู้อะ เรายังไม่รู้เลยนะ

คือตำรวจต้องทำความเข้าใจกับประชาชนด้วย

เพราะว่าคือไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะรู้กฎหมายขนาดนั้น

ก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกพระราชบัญญัติที่มันครอบคลุมทุกอย่าง
ที่เราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้น

คุณหาได้คุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะใช้ข้อไหน

คุณต้องชี้แจงอธิบายให้เขาเข้าใจ
อธิบายให้ประชาชนเข้าใจและแจกแจง

เพราะจากเสียงที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้ายังเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ

คือต้องรอให้เจ้าของมาด้วยถึงจะจับได้
แต่เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลิขสิทธิ

ซึ่งแน่นอนพ่อค้าแม่ค้าอาจจะไม่รู้ว่ามีกฎหมายข้อนี้อยู่
แล้วเขาบอกด้วยว่าจริงแล้วที่จะต้องมาตามจับ